เมื่อวานเรานำเสนอกลุ่มคนขี่จักรยาน
ชมรมจักรยานที่เขาขี่ผ่านไปเจอประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็คนที่ประสบอุบัติเหตุ
ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
แล้วเขาพยายามช่วยกันยกรถกระบะขึ้นมา

เป็นกลุ่มชาวมงค์นะครับที่บ้านมงค์ดอยคำ

รวมพลังการใช้เชือกลากรถกระบะ
กะหล่ำปีที่ตกลงไปบนเนินดอยแบบนี้คุณ

แล้วคุณคิดดูต้องใช้แรงขนาดไหนนะ
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้แหละครับ
ดอยสูงชันแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงความฮึดเขาหน่อยนิดนึงฮะ นี่ฮะ โอ้โหคุณ

ความร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคีกัน

ดึงให้จังหวะเสียงพร้อมกัน
ส่งเสียงพร้อมกันแล้วก็จะได้ดึงจังหวะเดียวกัน
เพราะไม่ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ขึ้นมานะคะรถที่ตก
ใช่ครับเป็นคลิปหนึ่งที่โพสต์อยู่ในเฟซบุ๊กนะฮะ
ขณะที่ชาวบ้านมงค์ดอยคำอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
นับร้อยคนต่างช่วยกันชักลากรถกระบะสีบรอนทอง
หมายเลขทะเบียนพพออ่างเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเชียงใหม่
พลิกคว่ำตกลงไปในหุบเขา
ซึ่งเป็นแปลงปลูกกะหล่ำปีที่มีความลึกประมาณหนึ่งร้อยเมตร
และมีความชันความลาดเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ
สภาพก็อย่างที่เห็นแล้วฮะค่อนข้างจะทุลักทุเล
แล้วก็หนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ
เนื่องจากสภาพดินเป็นดินที่อุ้มน้ำแล้วก็อ่อนตัว

ทำให้ชาวบ้านต้องใช้เชือกผูกที่ตัวรถ
และช่วยกันลากขึ้นมาโดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถชักลากรถยนต์คันดังกล่าว
ขึ้นมาจากหุบเขาได้สำเร็จนะครับ
ในสภาพที่แบบว่ารถก็พังเหมือนกัน

แต่ว่าเคราะห์ดีที่เจ้าของรถไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักนะครับ
ทีมข่าวภูมิภาคของเราสอบถามไปยังเจ้าของเพจ

เป็นรถขนกะหล่ำปลีของชาวบ้านในหมู่บ้านมงค์ดอยคำนี่แหละครับ
ที่กำลังจะเดินทางไปขนกะหล่ำปลีในสวน

เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะคดเคี้ยว
ประกอบกับช่วงนี้ฝนตกคุณดูตอนท้องฟ้าสิ

พอฝนตกถนนก็ลื่นทำให้เกิดอุบัติเหตุ

ตกลงไปในหุบเขาแบบนี้นะครับ

ชาวบ้านเขาก็บอกเขาไม่มีรถเครนไม่มีรถยกอะไรต่าง

แล้วถ้าสมมุติว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ไปดีกว่า

เขาก็เลยรวมใจกันช่วยดีกว่า